ต่อกันที่เรื่องของทีวีดิจิทัลค่ะ
หลายบางช่องจะต้องยุติไปนะคะ

โดยเฉพาะช่องไทยทีวีก่อนหน้านี้ช่วงเดือนมิถุนายน
มติของคณะกรรมการกศธให้ช่องไทยทีวีและโลก้า
สามารถยุติการออกอากาศได้แต่ว่ายังต้องจ่ายเงินนะคะ

แต่ก็มีประสงค์ไม่ทำรายการไม่ทำช่องต่อเลยค่ะ
ก็เป็นเหตุทำให้จะต้องมีการดำเนินการกันต่อ

สำหรับค่าประมูล หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทนะคะ
ล่าสุดสารปกครองกลางนะคะก็มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว
ให้ไทยทีวีไม่ต้องชำระเงินค่าธรรมเนียมใบอนุญาตให้กสทชนะคะ
หลังจากยุติการประกอบกิจการทีวีดิจิทัลค่ะ
สารปกครองกลางมีคำสั่งคุ้มครองเพื่อบรรเทาทุกข์ชั่วคราวให้บริษัทไทยทีวี
ผู้ฟ้องคดีระงับการจ่ายเงินตามหนังสือค้ำประกันของธนาคารกรุงเทพ
มูลค่ากว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท ต่อคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช ผู้ถูกฟ้องคดีไว้เป็นการชั่วคราว
หลังจากไทยทีวียุติการประกอบกิจการทีวีดิจิทัล
และให้ชำระค่าธรรมเนียมใบอนุญาตโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
โดยกสทชอ้างว่าไทยทีวีไม่ชำระค่าธรรมเนียมใบอนุญาตดังกล่าวให้ถูกต้องครบถ้วนก่อนเลิกประกอบกิจการ
ซึ่งไทยทีวีเห็นว่าคำสั่งดังกล่าวตกเป็นโมคะ
เนื่องจากได้แจ้งยกเลิกใบอนุญาตและยุติการดำเนินการตามใบอนุญาตดังกล่าวไปก่อนแล้วนะคะ
เป็นเหตุให้ได้รับความเดือดร้อนเสียหาย
แต่อีกแง่มุมหนึ่งคือความน่าเชื่อถือของการทำธุรกิจจะลดลง
เพราะไม่สามารถค้ำประกันการทำธุรกิจต่างได้
และกรณีนี้อาจมีแนวโน้มที่ทำให้ผู้ประกอบการทีวีดิจิทัล

ตัดสินใจคืนใบอนุญาตมากขึ้นค่ะ

แล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยง